ลมพัดแรงขนาดนี้หลังคาจะปลิวไหมคะเนี่ยโอ้โหต้องระมัดระวังคุณผู้ชมช่วงนี้ยังคงมีลมพัดแรงแบบนี้หลายพื้นที่นะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนจะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ปลายสัปดาห์แบบนี้บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักลมแรงแล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันได้ในบางพื้นที่
โดยเฉพาะวันนี้เน้นหนักไปที่ภาคใต้หน่อยแล้วกันนะคะตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
พื้นที่สีเขียวสีเหลืองก็คือบริเวณที่มีเมฆปกคลุมนะคะยิ่งสีเหลืองสีส้มนี่ก็คือปกคลุมหนาแน่นมีโอกาสเกิดฝนได้มากหน่อยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะยังคงมีปัจจัยหลักนะคะก็คือร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนกลางของประเทศนะคะ
บริเวณภาคตะวันออกอีสานตอนล่างภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และก็ยังคงส่งอิทธิพลสู่ภาคใต้ทางภาคใต้ตอนบน
แต่ขณะเดียวกันก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พาดผ่านประเทศไทยพัดเอาลมดึงความชื้นไปที่พายุสองลูกนั้น
คือพายุไมศักดิ์และไห่เฉินนะคะซึ่งไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยค่ะ
ขณะที่ประเทศไทยเองนะคะก็จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่
ทำให้บริเวณของประเทศไทยทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอีสานมีฝน
เช้าแบบนี้แถบอุบลราชธานีแถบที่ติดกับลาวเนี่ยจะมีฝนหน่อยนะคะ
ส่วนช่วงเที่ยงเป็นต้นไปแล้วก็เริ่มมีฝนตกกระจายค่ะภาคอีสานภาคกลางไล่ไปถึงภาคเหนือตอนบน
แต่จะเน้นหนักแถวภาคตะวันตกค่ะคือแถบตะวันตกทั้งประเทศไล่ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนลงมาเลยนะคะ
ตกมากหน่อยก็คือแถบพังงากระบี่ตรังสตูนค่ะช่วงค่ำแบบนี้นะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝน
แล้วก็กลางดึกก็จะมีโอกาสเกิดที่ภาคตะวันออกส่วนความร้อนค่ะอุณหภูมิความร้อนวันนี้ตอนกลางของประเทศและช่วงกลางวันเนี่ยจะร้อนหน่อยนะคะ
อาจจะรู้สึกแสบผิวแล้วก็มีลมด้วยแล้วก็อากาศแห้งด้วยเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดีเดี๋ยวจะป่วยกันนะคะ
วันนี้แปดกันยายนค่ะภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเป็นลักษณะตกกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ถ้าพื้นที่ไหนตกก็ฉวยโอกาสนี้ในการกักเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้กันนะคะ
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานโอกาสเกิดฝนตกกระจายมากหน่อยแถวอีสานตอนล่างภาคกลางกลางวันร้อนส่วนตอนบ่ายค่ำเย็นดึกมีโอกาสเกิดฝนค่ะ
ภาคตะวันออกเช่นกันนะคะฝนฟ้าขนองตกกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนมากแล้วฝนก็จะตกทางตอนล่างของภาค
เช่นเดียวกันกับฝั่งอันดามันร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่คลื่นเบาๆ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่โอกาสเกิดฝนวันนี้เฉียวๆพอแผ่วเบาๆไม่ได้โดนหนักมากอะไรนะคะ
เป็นการคาดการณ์ตั้งแต่วันนี้ถึงแปดกันยายนต่อเนื่องกันไปยาวเลยนะคะ
ไปก็อาจจะทำให้พื้นที่ที่คาดว่าจะตกอาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่เวลาก่อนจะฝนตกก็ลมพัดแรงมาก
อ้าวบ้านที่ฉันหลังคาหายแล้วค่ะ
แบบนี้ก็ต้องเรียกช่างมาดูแลมาซ่อมบำรุง
บ้านไหนถ้าหากว่าบ้านอาคารไม่เรียบร้อยก็ต้องดูแลกันนะคะ